เมื่อวานนี้รายการเราทิ้งท้ายเรื่องของพายุหนึ่งลูก

หลายพื้นที่ที่ต้องการน้ำอยู่เตรียมฟังดี
เพราะว่าครั้งนี้อาจจะมีโอกาสสำรองน้ำ

ซึ่งปัจจัยตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นผลพวงจากพายุที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่กำลังก่อตัวขึ้นและมีแนวโน้มที่พัฒนากลายเป็นพายุลูกต่อไป
ที่จะค่อยเคลื่อนตัวมาประชิดตามแนวชายฝั่งเวียดนาม
และแน่นอนครับก็จะสามารถเอาฝนเข้ามาสู่เมืองไทยของเราได้ด้วย
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าความแรงของพายุลูกนี้จะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหน
ปริมาณฝนที่ตกลงมานั้นจะมากน้อยเพียงพอสำหรับแต่ละพื้นที่อย่างไรกันบ้าง
นี่คือลักษณะการเคลื่อนที่ของกระแสลมณตอนนี้
พบว่าความเร็วลมส่วนใหญ่ถูกพัดผ่านเมืองไทยของเรา
เข้าสู่พายุหนึ่งลูกที่อยู่บริเวณทางทิศตะวันออกประเทศจีน
หลังจากนี้ครับช่วงกลางสัปดาห์ก็มีการก่อตัวขึ้น
นี่คือช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะสังเกตว่าพายุนั้นแรงเลยทีเดียว
แรงแบบนี้เนี่ยนะครับแน่นอนก็มาพร้อมกลุ่มฝนจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว
ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะค่อยเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุม
แดงคือจุดที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้น
สังเกตว่าจุดที่เชื่อมต่อกับลาวนะครับตอนบนปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
และถ้าหากคำนวณต่อเนื่องนะครับนี่คือสุดสัปดาห์หน้าครับจุดสีแดงคือจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างเยอะจนอาจจะทำให้เกิดภัยธรรมชาติ
มีภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอีสานนะครับหลายพื้นที่รวมไปถึงภาคตะวันออก